ผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีของครูหนุ่มนะฮะหรือว่าครูอาร์ตนะฮะที่ชื่อเล่นครูอาร์ต
ชื่อจริงคือนายวีรพงศ์มะสุสัยนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นครูอัตราจ้างสอนวิชาคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งที่นครพนม
คุณพ่อคุณแม่ได้โพสต์ภาพลูกชายในสภาพของอาการสาหัสแบบนี้
ใช่ค่ะต้องผ่าตัดสมองอยู่ไอซียูอะค่ะอาการหนักเลยนะคะ
ถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกายมานะครับอ่าแล้วคดีเนี่ยผ่านมาหลายวันแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์แต่คดีไม่คืบหน้านะฮะ
โดยถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะครับรุมทำร้ายหลังจากที่ครูอาร์ต
ไปเที่ยวงานบุญประจำปีนามัศกาลองค์พระธาตุจำปาที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ
รุมทำร้ายขณะที่ขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อนสาวนะฮะเป็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอ่า
แต่ทีนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยก็คาดว่าอาจจะเป็นเพราะ วัยรุ่นกลุ่มนี้อาจจะเป็นเพื่อนของแฟนเก่าของผู้หญิงหรือเปล่า
ค่ะอ่าพอเห็นว่าครูอาร์ตมากับหญิงสาวคนนี้ก็เลยอ่ามาทำร้ายซะเลย
นางสาวสสิทรกองแพงหรือว่าแบมอายุยี่สิบปีเป็นเพื่อนของครูอาร์ตบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไปกับครูอาร์ต
กลับจากเที่ยวงานบุญประจำปีมาถึงบริเวณถนนในเขตเทศบาลตะบนโพนสวรรค์
เยื้องทางเข้าโรงพยาบาลอำเภอท่าอุเทนมีวัยรุ่นห้าคนขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาสามคัน
ตะโกนให้จอดรถ ขู่ว่าถ้าไม่จอดจะถีบรถ ครูอาร์ตเลยต้องจอด
พอจอดกลุ่มวัยรุ่นตรงเข้ามาทำร้ายร่างกาย
แบบรุมเลยนะฮะชกต่อยแล้วก็กระชากหมวกกันน็อกออกมาแล้วฟาด
ที่ศีรษะครูอาร์ตจนครูอาร์ตสลบแล้วทั้งหมดก็ขี่รถหลบหนีไป
ก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มานำตัวส่งโรงพยาบาล
พบว่าเลือดคั่งในสมองต้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
ตอนนี้ก็ยังสาหัสอยู่ ส่วนพ่อแม่ของครูอาร์ตนะครับ
ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใครขอให้ตำรวจจัดการให้ได้สำหรับคนร้าย
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินไปที่สำคัญเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อกับแม่
เป็นเสาหลักในการเลี้ยงดูพ่อแม่
ลูกผู้เดียวบ่อืม ขอให้มันเป็นลูกเขาบ้างลองดูเขาจะรู้สึกยังไง พ่อแม่เขาโอ้ทำอะไรไม่ถูกเลย เกิดมายังไม่เคยมีเรื่องจ้าเพื่อเนาะ ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยใช่ไหม
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจสพโพนสวรรค์

เร่งสืบสวนหาเบาะแสกลุ่มคนร้ายเพื่อดำเนินคดีนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์แล้ว
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ปกครองนะฮะพาเยาวชนทั้งหมดห้าคนมามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
มีนายโชคชัยมาปันอายุยี่สิบนายนัทธวุฒิ ได้บุญเทียมอายุยี่สิบ
นายลายสือโยไลอายุยี่สิบสามอีกสองคนเป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปี
แล้วทั้งหมดเนี่ยนะทั้งห้าคนนะสารภาพว่าทำไปเพราะเข้าใจผิด
คิดว่าครูอาร์ตเนี่ยไปปลาขวดใส่กลุ่มพวกเขา
ตอนที่กำลังนั่งกินเหล้ากันอยู่ในงานบุญงานนั้น
ขี่รถตามประกบแล้วก็รุมทำร้าย
นึกว่าครูอาร์ตไปปลาขวดใส่ทั้งทั้งไม่มีอะไรเลย
ไม่เกี่ยวข้องไม่เคยรู้จักอะไรกับทั้งครูอาร์ตแล้วก็
เพื่อนของครูอาร์ตที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกันเลย
ครูอาร์ตนี่ลูกคนเดียวเสาหลักของครอบครัว
ใช่ แล้วต้องมาบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
นี่ฮะตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตอนนี้คุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังไว้แล้ว
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
ส่วนครูอาร์ตอาการยังหนักนะฮะ

ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิด
นี่ฮะโอ้โหแล้วอย่างมากไอ้ห้าคนนี้ก็ติดคุก